ยังอยู่ที่แวดวงของบัตรมวยกับศึกยอดมวยไทยรัฐในสุดสัปดาห์นี้

นอกจากนี้ยังมีมวยที่น่าสนใจด้วยนะครับคุณวรปัต
ครับไปดูคู่เอกกันหน่อยนะครับที่มีข่าวข่าวฝากกันสำหรับประกรณ์แสนชัยนะครับ
ไปดูกันหน่อยครับประกอบแสนชัยมวยไทยยิมนะครับ
นี่ถือว่าเป็นยอดมวยที่ชกในไทยตอนนี้น้อยมากแล้ว

ดูฟอร์มกันหน่อยนะครับเขาบอกว่าจะเป็นมวยที่ดุเดือดอีกหนึ่งคู่นะครับ
การเทรนของพรเสน่ห์สิทธิ์มนชัยนะครับ นี่ถือว่ายอมรับว่าเป็นยอดมวยที่ ค่อนข้างดุดันแล้วก็ไขวันเล็กนะครับ
ช่วงหลังเนี่ยฟอร์มเขาก็เป็นมวยสด สดบทเก่าจะเป็นอย่างไร
คุณเอกชุมพรก็ให้ข้อมูลเมื่อวานไปแล้วนะครับดังนั้นวันเสาร์นี้สุดมันแน่นอน
ชกกันในพิกัด หนึ่งร้อยสี่สิบสาม ปอนด์นะครับมุมแดงก็เก๋า มุมน้ำเงินสดมีดีคนละอย่าง
ส่วนคู่รองพิกัด หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ปอนด์นะครับ อุ้ยเสี่ยวป้อซูจีบะหมี่เกี๊ยวจะเจอกับโอโรโนเมืองศรีมาครับ
ไปดูคู่ที่สองนะครับในพิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ปอนด์ครับก็คือเท้าฝั่งโขงยังบลูมวยไทย
จะพบกับจรวดศึกกกัมปนาทนะครับส่วนคู่แรกเลยครับพิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบสองถึงหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ปอนด์
นะครับมุมแดงนะต่อให้สองปอนด์ก็คือพิชิตมารสิทธิ์ประกายฟ้าจะพบกับตองเอกกัมปนาทครับ
ห้ามพลาดกับศึกยอดมวยไทยรัฐบ่ายสองถึงบ่ายสี่โมง
มวยดีดูฟรีไม่มีการพนันนะครับคุณผู้ชมครับ